กลับมาติดเรทกันต่อค่ะคุณน้องค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะ เมื่อกี้เราก็ผ่านไปแล้วหนึ่งตัว ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะคือผ่านไปแล้วตัวแรกสำหรับคนที่แบบว่าผิวแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายอะแต่ว่าต้องการความใส แต่สำหรับตัวนี้เหมาะมากสำหรับคนที่หน้าเป็นสิว
ใครที่หน้าเป็นสิวอยู่อะบางคนหน้าเป็นสิวอยู่ไม่ว่าจะใช้อะไรมันจะแพ้
แล้วก็ชุ่มชื้นแล้วสูตรเนี้ยเนี่ยจัดมาสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสิวแล้วก็ริ้วรอยที่เป็นแบบรอยสิวรอยแดงรอยที่เป็นหลุมอะ
เฮ้ย ปัญหาใหญ่เลยนะ แต่ละอย่างป้าพิมพ์ล่ะ ป้าพิมพ์มีสิวอะไรบ้างมะปัญหาใหญ่
แต่หน้าเกลี้ยงอยู่นะป้า หรอ ไม่รู้ว่ายังไงให้แกลองก่อน
ให้แกลองตัวนี้เลย โอเคป้าพี แล้วมาบอกเพราะเราว่าเป็นยังไงโอเคไหม
ป้าพิมลองเลยลองแล้วบอกเรา ออมไอซ์คะแหมมาสก์หน้าเมื่อสักครู่นะคะ
หน้าพิมยังชุ่มชื้นอยู่เลยแต่ว่าเราก็ต้องมาต่อกันที่มาร์คตัวที่สองนะคะ
กับตัวนี้ค่ะตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่เขาบอกว่าเนื้อมาสของเขาเนี่ยนะคะ
เป็นเนื้อมาร์คแบบเยื่อเซลูโลสทำให้มีรูเล็กๆๆๆๆเนี่ยนะคะ
อยู่ตรงในเยื่อเนื้อมาร์คเลยทำให้เขาสามารถที่จะเก็บกักความชุ่มชื่นนะคะ
แล้วก็สารบำรุงต่างซึ่งเป็นสารอามิโนถึงสิบเจ็ดชนิดนะคะ
ที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยสดใสเปล่งปลั่งแล้วก็อิ่มน้ำค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ
ว่าลักษณะของมาร์คที่เป็นแผ่นเยื่อเซลูโลสเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
ไม่มีน้ำของตัว เอเซนส์ เนี่ยนะคะ หยดลงมาเลยแสดงว่าทั้งหมดถูกเก็บกักไว้ในแผ่นมาสก์แผ่นนี้ได้หมดเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองแปะแผ่นมาร์คนี้ลงบนหน้าพิมเลยนะคะว่าเขาจะพอเหมาะพอเจาะแล้วก็สามารถที่จะเกาะอยู่บนผิวหน้าพิมได้หรือเปล่าค่ะ
ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นมาสก์อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ช่องปากค่อนข้างจะพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นพิมอาจจะพูดไม่ถนัดนิดนึงนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ
อยากจะบอกนิดนึงว่าความรู้สึกของตอนแปะแผ่นมาสก์ตัวนี้เนี่ยนะคะ คุณจะรู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ของเนื้อ essence ของเขาคือเป็นกลิ่นที่แบบกำลังสบายมากๆเลย ถ้าเกิดว่าคุณมาสก์ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยแล้วคุณนอนพักผ่อนนะคะ จะต้องรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับความรู้สึกของตัว essence ตัวนี้เนี่ยนะคะ เวลาลงไปบนผิวแล้วเนี่ยจะไม่รู้สึกเย็นมากนะคะ แล้วก็ไม่ไหลเยิ้มนะคะ สังเกต

ดีนะคะ ถือว่าผ่านมากๆนะคะสำหรับความสามารถในการ
เกาะอยู่บนผิวหน้าของเรานะคะ ไงล่ะเห็นแล้วเป็นไงบ้างอะ ดีเนอะ เนาะ พูดถึงหน้าป้าพิมพ์ใช่ไหมที่ดีหรืออะไร หน้าป้าพิมพ์แล้วก็นี่เลยตัวมาร์กไง
ทดลองอะไรแบบว่าใหม่ๆตลอดเลย ค่ะ นั่นน่ะเด็ก แล้วมันก็โดด

แบบว่าไข่แดงไข่ขาวใช่ไหมทำให้รู้สึกหน้าใสขึ้น อีกตัวหนึ่งก็แบบเหมาะสำหรับคนเป็นสิว ซึ่งปัญหา
นะคะสำหรับ Too Cool for School นี้

ค่ะเพราะว่าเชื่อเรื่องแบบธรรมชาติอยู่แล้ว
มีประโยชน์มีประโยชน์อยู่แล้วใช่ไหมกับผิวหน้าของเรา

หน้าแบบเหมือนคนแก่ที่มันแบบว่าเป็น
เหี่ยวยับยับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบลอกออกบางทีมันอาจจะเจ็บไปใช่ไหม
แต่อันนี้มันสามารถที่คือดูป้าพิมแล้วมันดูชุ่มชื้น
ชุ่มชื้น มาก ๆ ใช่ ใช่แล้วมันดูนุ่มนวลกับผิว เนาะ เออค่ะราคาก็ไม่แพงด้วยแล้วก็เขาก็คิดค้นสูตรมาแล้วให้เหมาะกับผิวเรา
ค่ะนะคะส่วนอีกตัวนึงมารีวิวกันต่อสำหรับตัวนี้เลยค่ะ

ซ้ำ อะ นี่ จะไปให้เสียเหมือนกัน

ปัญหาสิวนี้เป็นอะไรที่ส่วนมากก็จะเป็น

ไม่ค่อยมีอะไรที่มันแบบลบรอยแดงหรือว่าหลุมหรือว่าสิวที่อักเสบอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยคือ

ใช่แต่โปรดักต์นี้มันทำไว้สำหรับคนเป็นสิว
ซึ่งบุคคลอย่างเราเนี่ยนานที่สิวจะขึ้น
แต่มันจะมีบุคคลที่เดือนนึงขึ้นแบบครั้งสองครั้งหรือสามครั้งอะไรอย่างนี้บ่อยอย่างนี้
มันก็ควรที่จะมีโปรดักต์อะไรที่ช่วยเหลือเขาเหมือนกัน
ใครที่เป็นสิวไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะ เอาไปใช้ซะ ถือว่าเลิศมากๆเลย และ
และวันนี้ทั้งแม่บ้านอ่อมและแม่บ้านไอซ์
ก็ต่างเทใจเทคะแนนให้กับ Too Cool for School
และลีดเดอร์เมดูกันแบบยกกำลังสอง
เพราะทั้งคู่ยกป้ายไฟเขียวจัดไปให้เสียกันแบบพร้อมเพรียงกันเลยค่ะ

ใจดีขนาดนี้ไม่แจกได้ไงเราแจกฟรีอยู่แล้วนะคะ

เล่นเกมชิงรางวัลเล็กน้อยกับพวกเราไปนะคะ

มาก จริงด้วยดีที่สุดดีที่สุดมากๆเลยนะคะ เอางี้เดี๋ยวไปหาน้องเป๋ากันได้ปะ โอ้ รีบเหรอ
ได้ปะทันปะ ไม่ทันเลยเหรอ ไม่ทันแล้ว มายืนรอแล้วเนี่ยทำไงดีอะ ได้เจอเขาเลยในช่วงนี้ไหม เนาะ เพื่อเต๋าเรายอมไม่มาร์กหน้าตอนนี้เพื่อไปหา
หนุ่มตีล่ำสูง
ในช่วงนี้เลยค่ะช่วงผู้ชายในฝัน